กรณีภาพที่เปิดเผยล่าสุด
เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ไปแสดงอิริยบทกิริยาอาการไม่เหมาะสม
ตามวัดตามสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์
ที่พระนครศรียุธยาของไทยเนี่ย

เขาทำแบบไหนยังไงแล้วใครไปเจอ

แสดงว่ายังมีอยู่เยอะใช่ไหม
ปกติเราจะเห็นทีละภาพสองภาพหลุดมา
อันนี้มาเหมือนรวบรวมมาเลยอะใช่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามนะครับ
ที่มาเริ่มแรกเลยเนี่ยมาจากเพจอายุทยาสเตชั่นนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นชาวพระนครศรียุธยา

เพื่อนำรูปโบราณสถานในจังหวัดมาลง

เธอต้องการหาภาพโบราณสถานที่สวย
แล้วก็อยากรู้ว่าเออชาวต่างชาติเนี่ย
เขามีมุมมองอย่างไรกับโบราณสถานในจังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็ไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ถ่ายรูปในอิริยบทต่างที่ไม่เหมาะสม

ตีรังกากลับหัวฉี่แข้งฉีกขา
ใส่กางเกงขาสั้นก็มี
ปีนป่ายไปบนโบราณวัตถุที่เก่าแก่ก็มี

แต่เป็นกอดจูบอย่างดูดดื่มนะฮะ

ทั้งวัดนะฮะทั้งสถานที่ต่าง

เพราะว่าโบราณสถานต่าง

ความเป็นมาเป็นสิ่งมีค่า
บรรพบรุษของไทยต้องเสียสละชีวิต

ก็เลยเอามาแชร์ในเพจ
คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นเยอะนะฮะบางส่วนก็บอกว่าก็ประเพณีวัฒนธรรมของเรากับต่างชาติไม่เหมือนกัน
แต่นักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องศึกษาข้อมูลว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ก็เลยเอามาแชร์เพื่ออยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันป้องกัน
ไม่ให้มีภาพลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก หลังจากนั้นทางอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาก็เห็นภาพก็นำไปแชร์ต่อ
ซึ่งเธอบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเห็นจะได้รู้ปัญหาแล้วก็หาทางแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นอีก

ใช่ค่ะมันเป็นวัฒนธรรมของเขาแต่มันอยู่ในสถานที่ของเรา
เพราะฉะนั้นอย่างเราไปในสถานที่เขาเนี่ย

เข้ามาในสถานที่ของเราเขาก็ต้องดูว่าห้ามทำอะไรเหมือนกัน
จริงถ้าในมุมมองของน้องเองเนี่ยไม่เหมาะสม
เพราะว่าเขาก็ต้องดูแล้วว่าวัดเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เป็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานนะ
ไม่สมควรเลยที่จะต้องมีภาพกอดจูบกัน
คุณไปถ่ายที่อื่นก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องมาพิเศษที่นี่
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วัดพระศรีสันเพชรนะคะ
เนี่ยก็ไปดูว่าเอ๊ะนักท่องเที่ยวเขาไปแล้วเขาเห็นป้ายไหม
ป้ายติดอยู่ตรงไหนยังไงเวลาบอกว่าอะไรห้ามอะไรทำได้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันไปเที่ยวเยอะนะคะ
อย่างที่เราทราบกันแหละว่าชาวต่างชาติเสีย ห้าสิบ บาท คนไทย สิบ บาทนะคะ
ที่จุดขายบัตรนะคะก็มีป้ายบอกนะมีป้ายบอกเนี่ย
อะไรห้ามบ้างเนี่ย มีบอกมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย

ใช่เขาก็ติดป้ายบอกอยู่แล้วว่าการแต่งตัวอะไรได้ไม่ได้
เจ้าหน้าที่อุทยานนายวิรศักดิ์แสงสะอาดก็พานักข่าวของเราเข้าไปด้านในนะคะ
ก็ไปดูว่ามันมีป้ายเตือนตรงไหนยังไงบ้าง
มีป้ายเตือนห้ามนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนเจดี พระพุทธรูป พระปราง แท่นโบราณสถานต่างๆ รวมถึงกำแพงนะคะ
ก็มีป้ายบอกนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเขาก็เดินดูถ่ายภาพกันนะคะ
แต่นักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปก็บอกว่ามันก็มีนะมีนักท่องเที่ยวที่ไปแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆ
ก็คือไปถ่ายรูปในจุดที่เขาห้ามเข้าอะค่ะเขามีป้ายบอกว่าเออตรงนี้ห้ามเข้าบูรณะอยู่ปรับปรุงอยู่ก็ยังจะเข้าไปถ่ายรูป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยไปอธิบายนะคะว่าเข้าไม่ได้นะ นักท่องเที่ยวปีนป่ายถ่ายรูปแอคท่าต่างๆบนเสากำแพงก็มีเนี่ย
นักข่าวไปถามนักข่าวเราไปถามเขาก็เดินหนีนะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้

แต่รู้ว่าคงรู้ว่าไม่เหมาะสม
แต่ทำไปแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า

ก็มีโอ้โหคือเนี่ยยังมีอยู่อะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ
ตามจุดต่างมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องนะคะ
ก็อาจจะเป็นไปด้วยความคึกขนองมั้ง
รู้เท่าไม่ถึงการมั้งเนี่ยค่ะ
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาพบเห็นใครเนี่ย

เนี่ยค่ะ แต่ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วนะ

เพิ่งเกิดเมื่อสิบสามสิงหาคมนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ นางสาวสุกัญญาเบาเนิร์ดผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ก็เลยไปที่สพพระนครศรียุธยานะครับไปแจ้งความเอาผิดกับนักท่องเที่ยว
ที่ไปถ่ายภาพไม่เหมาะสมในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
เจอตัวไม่เจอตัวไม่รู้ล่ะแจ้งความไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไม่กลัวกัน